ผมเกษตรกรในพื้นที่ถ้ำหลวงแม่สาย
ที่เสียสละไร่นากว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่นะครับ
รับที่เราบอกว่ารับน้ำจากถ้ำหลวง
ก็บอกว่าตอนนี้ครับเริ่มไถหวานทำนาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็พร้อมขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือ
รวมถึงทุนเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
คือตอนนี้ก็มีจิตอาสาโอ้โหหลายคนนะ
เข้าไปช่วยชาวนาในการดำนาไถหวานกันนะครับ

ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่เกษตรกรได้รับความเสียหายจากน้ำที่ออกมาจากถ้ำหลวง

และเริ่มหวานไถทำนากันใหม่อีกครั้งแล้วนะครับ
นางพัฒนัทธนธัญญานันท์
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านสรรปูเลยในอำเภอแม่สายกล่าวว่า
พื้นที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบห้าเป็นนาข้าว
หลังจากน้ำลดชาวนาก็ต่างรีบไถหวาน
ทำนากันใหม่เพื่อให้ทันเก็บเกี่ยวตามฤดูกาล
ส่วนเรื่องทุนให้ลูกหลานเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีนั้น
ต้องขอบคุณแทนเกษตรกรเพื่อเพราะว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะ
แต่กำหนดให้แจ้งภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะฮะ
อยากให้มหาวิทยาลัยรามเลื่อนออกไปอีก
เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่ามีทุนให้เรียนฟรีนะครับ ถ้ามีหนังสือมาก็คงจะต้องคุยกับเกษตรกร ได้รับทราบถึงโครงการนโยบายอย่างเงี้ยค่ะก็ขอขอขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่จะมาช่วยเหลือในส่วนของครอบครัวที่ประสบภัย
หรือว่าจะจะจบแล้วก็จะเข้ามหาลัยในปีนี้นะคะ
คิดว่าถ้าถ้าโอกาสตรงนั้น พอดีกับ ในส่วนของลูกของเขาที่จะเรียน
คิดว่าก็เขาคงดีใจค่ะ
ด้านนายอินจันจันทาภูลชาวนาในบ้านสันปูเลย
หลังจากรอบแรกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดก็กล่าวว่าดีใจมากนะครับ
หลายหน่วยงานนึกถึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือ
และยังให้ลูกหลานในพื้นที่จะได้เรียนฟรี

มีรายได้หลักมาจากการทำนาเท่านั้น
ที่เด็กเขาปลอดภัยเนี่ย ที่ออกมาอย่างปลอดภัย ก็ดีใจ
ที่เราไม่สามารถไปช่วยได้เราเราถือว่าเราช่วยทางทางระบายน้ำ
ทางทางผลลบทางที่ทำนาของเราเนี่ย ถือว่าเราก็ช่วยอยู่
ใครมีลูกหลานที่เป็นเกษตรกรเขาจะมาช่วย
ส่งเสริมเรียนฟรีเรียนอะไรเนี่ยให้ทางแม่หลวงเขาก็ประกาศอยู่
ดีก็ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
พอทางรัฐเขาช่วยอย่างนี้ก็ดีอยู่
พอมันอย่างน้อยก็จุนเจือพ่อแม่ไปอีกหน่อยนะ
เป็นค่าเรียนค่าอะไรเรียนฟรีอะไรก็ดี
นาข้าวของนายอินจันทร์มีทั้งหมด สิบหก ไร่นะครับ
ผลผลิตหลังเก็บเกี่ยวประมาณ หนึ่ง ตันหรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม
และเป็นหนึ่งในชาวนาที่ไม่ขอรับเงินเยียวยาจากทางการ
แต่ขอเป็นพันธุ์ข้าวเพื่อปลูกใหม่เท่านั้นนะครับ ครับ